มาดูเรื่องนี้ที่เชียงใหม่เปิดร้านนวดบังหน้า
และจริงแล้วค้ากามเด็กชาย
แล้วก็ตัวของคนที่เป็นแม่เล้า

เคยมีการประกาศเชิญชวนชายแท้

แต่ไปไม่รอดนะครับเพราะเจ้าหน้าที่รู้ครับ

เป็นภาพขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
เปิดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองเขา
นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มสารประกอบการลักลอบค้ามนุษย์
ชื่อว่าร้านแอนหกเก้าเก้าเก้า นวดเชียงใหม่นะครับ
ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
คือปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมูลิธิรณสิทธิ
ได้เข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทย
ว่ามีผู้แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบลักลอบค้ามนุษย
ด้วยการค้าประเวณีเด็กชายอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

ทีนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้สืบค้นข้อมูล
คือเขามีการโพสต์ภาพโป๊เปลือยของเด็กวัยรุ่นชาย
ขณะทำการนวดให้กับลูกค้า

ทวิตเตอร์ชื่อว่าชายแท้รับงานเชียงใหม่
มีการไปประกาศเชิญชวนชายแท้
ให้เข้ามาทำงานร่วมเป็นเด็กนวดในสังกัด
โดยก็มีการแสดงความคิดความเห็น

มีคนสนใจอยากจะเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ
ทีนี้ฮะตำรวจรู้ตำรวจเห็นแบบนี้

เพราะว่าเป็นการค้ามนุษย์ค้ากาม
แล้วก็มีการเปิดร้านนวดบังหน้าแอบแฝงด้วยการค้าบริการ
ทีนี้ครับมีเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปี
ที่สนใจแล้วเขาบอกมีบทสนทนาสอบถามราคา

ซึ่งมีทั้งลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการภายในร้านและลูกค้า
ตามโรงแรมต่างด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะโอ้โหเขาบอกโจ๋งครึ่มมากนะครับทีนี้เมื่อได้ตำรวจ
เมื่อตำรวจได้ข้อมูลแล้วเจ้าหน้าที่จึงได้แฝงตัว

เจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนกับ add ไลน์นะคุณ
เข้าไปติดต่อสอบถามเอาราคาเท่าไหร่
ถ้าไปที่ร้านเท่าไหร่ถ้าพาออกมาข้างนอกเท่าไหร่แบบนี้
ใช่นะครับโดยเขามีการเสนอขายบริการทางเพศ
และบอกกับสายลับของตำรวจบอกว่า
ไม่ต้องพกถุงยางอนามัยมาด้วยนะ
เพราะที่ร้านมีเตรียมไว้ให้แล้ว
แล้วก็มีการนัดแนะสายลับให้มาใช้บริการทางเพศ
พอถึงเวลานัดหมายสายลับก็เดินทางไปที่ร้านตามเวลานะฮะ
ก็พบว่าเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น
ซึ่งเป็นสถานประกอบการที่มีผู้ชายคอยให้บริการลูกค้า
ต่อมาสายลับได้พบกับผู้จัดการและคนเชียร์แขก

แล้วก็นัดซื้อบริการทางเพศกันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ได้พบชายขายบริการอีกสองคน
ซึ่งตรงกับรูปที่มีการเสนอขายบริการทางเพศผ่านไลน์แล้วนะคุณ
แล้วก็ชายที่มาต้อนรับสายลับของเราเนี่ย

สิบเจ็ด เองพี่คงชอบอะไรประมาณนี้

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวนะครับแล้วก็เข้าจับกลุ่มทันทีครับ
เราก็ได้แฝงตัวเป็นสายลับเข้าไปใช้บริการนะครับ
ก็นำไปสู่การจับกลุ่มในวันนี้
ซึ่งการจับกลุ่มเนี่ยเราก็พบว่ามีแม่เล้าเป็นสาวประเภท
สองนะครับก็คือเขาจัดการดูแลทุกอย่างภายในร้าน
ก็เป็นเจ้าของเองนั่นแหละแต่เช่าสถานที่เขาอยู่
มีการนำเอาเด็กผู้ชายมาค้าประเวณี
โดยแอบแฝงอยู่ในร้านให้บริการนวด
แล้วก็มีการโฆษณาผ่านแอปพลิเคชัน
ทั้งไลน์ทั้งทั้งทวิตเตอร์นะฮะ
อย่างเปิดเผยเลยนะครับ
โดยมีภาพเปลือยของของผู้ชายเนี่ยรวมถึงของเด็กเนี่ยอยู่ด้วย
คือร้านที่เขานัดหมายกันก็คือแอนหกเก้าเก้าเก้านวดอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทั้งตึกเลยนะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่านี่แหละเป็นการแอบแฝง
พอเปิดคาราโอเกะบังหน้านะครับ

อย่างที่บอกเป็นเด็กชายสัญชาติไทยอายุสิบเจ็ดปีสองคน
อยู่ในห้องร่วมประเวณีที่ชั้นสามของร้าน
โดยทางร้านคิดค่าบริการ หนึ่งพันหกร้อย บาท
และทางร้านจะหักเงินไว้ หกพัน บาท
ต่อการให้บริการทางเพศหนึ่งครั้ง
เจ้าหน้าที่ครับแจ้งหกข้อหากับ แอนหกเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะ

ข้อหาที่แจ้งก็คือมีค้ามนุษย์เพื่อแสวงหาผลประโยชน์
โดยมิชอบจากการค้าประเวณีเด็กชาย
คือเป็นธุระจัดหาให้มีการค้าประเวณีเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ครับ
เป็นเจ้าของสถานค้าประเวณี
ยุโยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร
ครอบครองสื่อลามกเด็กเพื่อประโยชน์ในทางการค้า
แล้วก็หกนำเข้าซึ่งภาพลามกอนาจารย์ในระบบคอมพิวเตอร์

นายแอนก็คือนายชาติสิริเมาแสงสาวประเภทสองเนี่ยนะครับ
ส่วนเรื่องของเด็กคุณอายุแค่สิบเจ็ดเองนะฮะ

ตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่นะครับ
ก็จะนัดหมายทีมสหวิชาชีพเข้าทำการคัดแยกผู้เสียหาย
เพื่อดำเนินกระบวนการตามกฎหมาย
ว่าด้วยการค้ามนุษย์แล้วก็เกิดการช่วยเหลือต่อไปนะฮะ
วันนี้สหวิชาชีพจะเข้าไปพูดคุยกับวัยรุ่นชายนะครับ
ก็ต้องไปดูอีกนะว่าในทวิตเตอร์มันเป็นยังไงอีก

เรื่องของการค้าบริการทางเพศ
เรื่องของการให้บริการนวดอะไรเนี่ยนะฮะ